ไปดูเหตุการณ์ประทึกที่แยกวัดใจแยกนี้คุณผู้ชมแต่มันวัดใจกันพลาดมันวัดไม่ผ่าน
ก็เลยชนกันโครมแบบนี้ระหว่างรถกระบะกับรถกระบะที่เขาบรรทุกวัวมาเต็มคัน
จะเป็นยังไงไปดูภาพนี้พร้อมกันครับ
ให้ดูกันเต็มทั้งสามมุมเลยให้เห็นแล้วว่ามันจะยังไง
มันคือสี่แยกที่มันไม่มีไฟสัญญาณจราจร แต่พอต่างฝ่ายต่างมาเจอกันไม่มีใครเบรกอะครับ ค่ะ
แล้วก็ไม่มีใครคิดว่าตัวเองผิดด้วยใช่ไหม ใช่ครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างบอกว่าอ้าวก็อีกฝ่ายนึงไม่ยอมเบรกให้อะนะฮะก็เนี่ย
ก็เลยเคลียร์กันไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายก็ชนกันแล้วก็รถกระบะที่บรรทุกวัวมาเขาก็หนักกว่า
ก็เลยล้มไปแบบนั้นแล้ววัวก็บาดเจ็บด้วยนะอันนี้คือบริเวณสี่แยกสะพานกำนันชราครับ
หรือว่าแยกวัดใจที่ชาวบ้านเขาเรียกกันในพื้นที่ตำบลบังกระโจมอำเภอเมืองนครนายก
นะฮะก็ฝั่งนั้นเขาคิดว่าเขาทางตรงฝั่งนี้เฮ้ยมันขึ้นมาเขาต้องเบรกสิอะไรแบบนี้
ก็เถียงกันไปเถียงกันมาแต่ว่าเหตุการณ์มันชนกันไปแล้วนะฮะก็สุดท้ายแล้วเนี่ยรถที่เป็นรถกระบะบรรทุกวัว
มันพลิกตะแคงวัวห้าตัวมันทุกมาตกจากรถมีสามตัวบาดเจ็บลุกไม่ได้เลยเหมือนขาจะหักนะ
เพราะตัวใหญ่ด้วยไงบางตัวอาการก็ร่อแร่เหมือนกันนะแต่ว่าคนขับทั้งสองคนเนี่ย
เขาปลอดภัยนะครับไม่ได้บาดเจ็บ ทางด้านของคนขับรถบรรทุกวัว
ที่ลบบุรีพอมาถึงจุดนี้ก็ทราบดีเป็นทางร่วมอะนะ
ตนเองก็ขับไม่เร็วแต่ฝั่งคู่กรณีไม่ยอมเบรกเลย
นะพอมาถึงระยะกระชั้นชิดก็ไม่สามารถจะเบรก
แล้วก็ควบคุมรถได้ก็เลยชนแบบนั้นนะครับอ้าวทีนี้อีกคันหนึ่ง
นะฮะนางสาวนาบอกว่าอ้าวก็มากับสามีเนี่ย
ขับรถมาเข้าตลาดในตัวเมืองนครนายกพอมาถึงแยกเห็นแล้วนะ
ว่ารถบรรทุกวัวมาเนี่ย แต่ฝ่ายนั้นน่ะก็ไม่เบรกเหมือนกัน โอ้โห
ตัวเองก็พยายามจะเบรกแล้วแต่มันก็ชนอะ อืม
แล้วดูวัวสิครับ ลุก ไม่ขึ้นเลย วัวนี่เจ็บไปด้วย เลยนะคะอืม
เอาฟังเสียงทั้งสองฝ่ายหน่อยครับ
จะไปตลาด อ๋อ แล้วทำไมรถคันนี้เข้ามาจากไง
เขามาทางนู้น เขาก็มาเร็วพอสมควรนะ อ๋อมาเร็วไหม
พอดีหนูเห็นรถทางนี้เขาก็เบรก

เบรกก็กลางลำอะ
เขาไม่เบรกให้ผมเลยอะ อืมมาจากไหนครับเรา
ผมมาจากมาจากปลาจีนครับ ปลาจีนจะไปไหนฮะเอาวัวไป
ไปลบบุรีครับ เรามาเร็วไหม ไม่เร็วครับ
แล้วค่อยๆมา เอาแล้วเราไม่รู้เหรอ ครับค่อยๆมาผม
ตรงนี้มันเป็นทางทางทางแยกทางร่วมเนี่ย ผมก็ผมก็ระวังอยู่
แต่มันมาใกล้แล้วผมเอาไม่อยู่ แกแกละมาซัดตึ้งเลยล่ะ.
ซัดข้างผมเลย ค่ะ นั่นน่ะสิ จะจบยังไงครับคุณวราพร
คือพอมันแยกแบบนี้เนี่ยทุกคนก็คิดว่าตัวเองเป็นทางเอกกันหมด
เพราะต่างฝ่ายต่างบอกเอาอีกฝั่งนึงไม่ยอมเบรกเลยอะสุดท้าย
แต่แถวนี้เนี่ยเขาบอกว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นบ่อย

มันไม่มีสัญญาณไฟจราจรครับนะฮะ
จากเหตุการณ์นี้สุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็ต้องไปตกลงกันที่โรงพัก ค่ะ

เพราะว่าจุดนี้นะคุณผู้ชมอย่างที่คุณวราพรบอกว่ามัน
เกิดเหตุบ่อยคนในพื้นที่เขารู้ดีว่ามันคือแยกวัดใจและต้องระวังเลย
เพราะมันคือปัญหาคือถนนฝั่งที่กระบะขึ้นไปมันต่ำ
มันเป็นขึ้นเนินไปมันทำให้มองไม่เห็น
รถที่มาอีกฝั่งหนึ่งก็มองไม่เห็นว่าจะมีกระบะขึ้นมา
พอกระบาดจะขึ้นไปมันก็มองไม่เห็นว่ารถคันนั้นกำลังวิ่งมา
อะไรแบบนี้ก็เลยต้องใช้เรื่องของความระวังเป็นพิเศษ
ทีนี้ก็ต้องหาทางในการแก้ไขปัญหา
เขาบอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแก้ไขปัญหา
ทำยังไงดีให้มันเท่ากันดีไหมหรือว่าติดสัญญาณไฟดีไหม

เนี่ยมันมันเป็นทางลาดขึ้นมานะฮะ ค่ะอ่านี่เป็นอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะ
ซึ่งเกิดขึ้นกันบ่อยมากก็ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
สี่แยกสะพานกำนันชรา แต่ตอนนี้เขาเรียกเป็นสี่แยกวัดใจไปแล้วนะคะ